คดีหนึ่งขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน
คุมผัวทำแผนสาดน้ำกรดฆ่าเมีย
ญาติร้องกระทรวงสาธารณสุขฟันโรงพยาบาลพระรามสอง
เรื่องนี้ต้องแบ่งเป็นสองประเด็น
ก็คือหนึ่งเรื่องของอดีตสามีสาดน้ำกรด
จนทำให้นางสาวช่อลัดดาเสียชีวิต
กับสองเรื่องของการรักษาของโรงพยาบาลพระรามสอง
เรื่องนี้เราดูเรื่องของคดีกันก่อน
เมื่อวานี้ตำรวจนครบานท่าข้าม
คุมตัวนายคำตันสิงฮนาศอายุห้าสิบปี

ผู้ต้องหาสาดน้ำกรดใส่นางสาวช่อลัดดาอายุ สามสิบแปด ปี

ทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุ
หลังสามารถจับตัวได้ขณะหลบหนีกบดานบ้านเพื่อน
ในพื้นที่อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

ว่าตอนที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ที่จุดเกิดเหตุคงมีญาติของผู้เสียชีวิต
มาดักรอเพื่อที่จะรุมประชาธรรมอยู่

พอประตูรถเปิดออกเนี่ยโอ้โหญาตินี่กรี๊ดเลยนะคะ
ใช่นะครับกรีดร้องดังลั่น
ร้องไห้กันระงมด้วยความโกรธแค้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวของนายคำตันมาที่จุดนี้

เคยพักอาศัยอยู่กับนางสาวช่อลัดดาภรรยา
ที่ห้องเล็กที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับหก นะครับ
ห้องเล็กที่ หก ชั้น สอง ซอยพระราม สอง ขีดหกสิบเอ็ด นะครับ
ซึ่งห้องนี้เป็นจุดที่ผู้ต้องหาสาดน้ำกรด
ใส่ใบหน้าของนางสาวช่อลัดดา
ขณะที่กำลังนอนหลับอยู่กับลูกสาววัยสิบสองปี
เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีห้าของวันที่เก้าพฤศจิกายน
เป็นช่วงเวลาของการสาดน้ำกรดนะครับ
โดยนายคำตันเฝ้าติดตามพฤติกรรมของภรรยามานานแล้ว
แล้วก็เปิดเผยกับตำรวจสารภาพกับตำรวจ
ว่าการก่อเหตุครั้งนี้เพราะเขาหึงหวงนะครับ
โดยเขาพบว่าภรรยาของเขาแอบคบผู้ชายสองคน
คนแรกขับรถรับจ้างซูบารุอีกคนทำงานอยู่ที่ห้างเดียวกัน
นายคำตันเฝ้าติดตามพฤติกรรมมานานจึงเกิดความโกรธแค้น
ก่อนเกิดเหตุสองวันไปซื้อน้ำกรดที่ร้านวัสดุก่อสร้าง
อู่แท็กซี่มาเก็บไว้หลังตู้เย็น
และเวลาประมาณตีห้าของวันศุกร์ที่เก้าพฤศจิกายน
ตัดสินใจเอาน้ำกรดเทใส่แก้ว
แล้วก็ราดไปที่หน้าของภรรยาจนภรรยาดิ้นพลาด

ขึ้นรถเมย์ไปต่อรถตู้หนีไปอยู่บ้านเพื่อน
ที่จังหวัดนครสวรรค์จนถูกจับกลุ่มได้
นี่แหละครับจุดแรกที่ตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก็คือที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้
จุดที่สองนะครับบริเวณหน้าห้องน้ำภายในห้องพัก

ซึ่งบรรจุอยู่ในขวดเบียร์ซุกซ่อนไว้
เทใส่แก้วกาแฟแล้วก็เตรียมนำมาสาดนะครับ

นำแก้วกาแฟที่บรรจุน้ำกรด

และแน่นอนครับระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก็มีญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ
มาเตรียมรุมประชาธรรมเลยนะ

ชีวิตได้นะครับ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
โดยอ้างอิงจากคำพิพากษาสารดีกาที่ระบุว่า
น้ำกรดจะไม่ใช่อาวุธโดยสภาพ
แต่เป็นสารเคมีชนิดกรดเกลือ
มีคุณสมบัติกัดกร่อนรุนแรงทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศการนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ครอบครัวของนางสาวช่อลดาโดยเฉพาะผู้เป็นแม่นะครับ
ก็คือนางทองอาจร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลา
เพราะว่าผู้เป็นแม่แค้นใจเหลือเกิน
แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่ตลอดเหมือนกันนะ
บอกว่าจะไม่ยอมอโหสิกรรมให้
ทำไมถึงทำกับลูกสาวของเธอแบบนี้นะครับ

ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอีกส่วนหนึ่งส่วนที่สองที่ว่าไป
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางโรงพยาบาลพระรามสองนั่นเอง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นคลิปแล้วล่ะค่ะ
ที่ทางด้านโรงพยาบาลมีการวิวาทะกันกับนายอัจฉริยะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะตอนบ่ายสามโมง
โรงพยาบาลก็มีการตั้งโต๊ะแถลงถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
โดยแพทย์หญิงวัลภาชัยมโนวงศ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระราม๒
พร้อมด้วยนายแพทย์พีระคณานุวัฒน์ศัลยแพทย์ทั่วไป
และผู้ดำเนินการสถานพยาบาลโรงพยาบาลพระราม๒

โดยทางโรงพยาบาลก็บอกว่าโรงพยาบาลได้ทำแผลคนไข้

เพื่อที่จะให้ยาระงับปวดแล้วก็สังเกตอาการ
แต่คนไข้ได้แจ้งปฏิเสธการรักษาเป็นผู้ป่วยใน
แล้วก็บอกความต้องการว่าจะไปรักษาตามสิทธิ์ประกันสังคมของตนเอง
ซึ่งสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลบางมศ

โดยโรงพยาบาลพระรามสองก็ยืนยันนะคะ
ว่าได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดตามมาตรฐานในการดูแลคนไข้
ทีนี้ค่ะทางด้านคุณหมอพีระเนี่ยก็ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ทางผู้ป่วยเดินทางมารักษามาถึงตอนตีห้าครึ่ง
ตอนนั้นมีหมอเวรประจำอยู่
แต่อยู่ระหว่างการเข้าห้องน้ำ

ส่วนแพทย์เวรอยู่ในห้องน้ำ
พยาบาลดูในห้องพักแพทย์ก็พบว่าปิดไฟ
แต่ว่าประตูห้องน้ำปิดไว้ก็เลยไม่ได้อยากรบกวน
ทีนี้ก็มีการประเมินอาการผู้ป่วย
เพราะว่าผู้ป่วยคือเป็นแผลแดง

คือคนไข้มาในสภาพที่มีครีมสีขาวเนี่ย

แล้วตรงครีมสีขาวมันคือยาสีฟัน

ยังบอกคนไข้อยู่เลยแล้วคนไข้ก็ลุกจากเตียง
ล้างหน้าเองแล้วก็กลับมานอนที่เตียงต่อ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอพีระพูดตรงนี้หน่อยนะคะ
ตอนที่เข้ามาทีแรกเลยเนี่ยจริงเนี่ยประเมินไม่ได้
เพราะว่าคนไข้มีคราบครีมสีขาวมาเต็มหน้ากับสองแขน
พยาบาลได้ ลองพยายามเช็ดที่หน้าให้
แต่ปรากฏว่ายาสีฟันนั้นหนาแล้วล้างออกยาก
ก็เลยแนะนำให้คนไข้บอกว่าไปล้างที่อ่างล้างหน้าเลยดีกว่า
คนไข้ลุกจากเตียงเดินไปที่อ่างล้างหน้า
ล้างคราบยาสีฟันเขาบอกเองว่ายาสีฟัน
ล้างคราบยาสีฟันออกออกจนหมด
ค่อยกลับมานั่งที่เตียงต่อนอนที่เตียงต่อ
บทสนทนาจากนั้นมีของบุรุษพยาบาลกับพยาบาล
กับกับคนไข้ต่ออีกหลายประโยคนะครับ
ตรงนี้ผมไม่ขอให้รายละเอียดเพราะว่าไม่ทราบรายละเอียดด้วยตนเอง
มันสรุปที่ว่าว่าบุรุษพยาบาลคนนั้นก็พยาบาลเวชปฏิบัติคนนั้น
ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นกฎหรือน้ำร้อนกันแน่
แต่ก็ได้ทำแผลเบื้องต้นให้โดยการผ้าก๊อซปิดแผล
แล้วก็พันด้วยผ้าพันที่มีแรงกระชับนิดหน่อย
อันนั้นแหละครับที่จะทำให้อาการเจ็บป่วยของไข้ทุเลาลงบ้าง
ที่คุณหมอพีระอธิบายแล้วก็แถลงเมื่อวานี้
ประเด็นต่างที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วก็ที่คุณหมอพูดเองเนี่ยนะครับ
ก็จะตอบเรื่องพยายามจะตอบเรื่องนี้นะ
หนึ่งมีคุณหมออยู่ในห้องฉุกเฉินวันนั้น
เพราะว่าโลกโซเชียลก็ถามว่าทำไมวันนั้น
ไม่เห็นออกมารักษาปล่อยให้พยาบาลออกมาประเมินอาการผู้ป่วย
ใช่เพราะว่าหมอพีระบอกว่าวันนั้นที่โรงพยาบาลมีหมออยู่สองคน
คนหนึ่งอยู่ห้องฉุกเฉินอีกคนนึงเป็นแพทย์เวร

สอง ผู้ป่วยยังมีสติสัมปัชญะถือว่าอาการไม่สาหัส

ตอนนั้นไม่สามารถประเมินอาการได้ว่าเป็นน้ำร้อนหรือน้ำกรดยังไง

ใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยทางด้านโรงพยาบาลก็บอกนะคะว่า
โรงพยาบาลเองก็พยายามที่จะหาสาเหตุ
การเสียชีวิตของผู้ป่วยรายนี้
แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบคำตอบที่แน่ชัด
คือถ้าเกิดว่าเป็นบาดแผลผู้พองในระยะที่สองเนี่ย
คุณหมอบอกนะคะว่าหนังกำพร้ามันจะต้องลอก
แล้วก็มักจะเสียชีวิตด้วยภาวะขาดน้ำ
แต่ก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงค่ะ
วิธีแก้คือต้องรีบให้น้ำเกลือ
แต่กรณีที่เกิดขึ้นกับคนไข้รายนี้เนี่ย
ผิวหนังเป็นรอยแดงไม่ได้เสียน้ำ
คือเรียกได้ว่าเป็นแผลไหม้ปฐมภูมินั่นเองนะคะ
ทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงเรื่องของกล้องวงจรปิด
เขาบอกว่าการเปิดเผยคลิปจากกล้องวงจรปิด
ทางหมอบอกว่าทำไม่ได้นะ
เพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทางด้านผู้ป่วยเองด้วย
แต่ก็มีการมอบให้หน่วยงานเอาไปตรวจสอบแล้ว
แต่ยังไงก็ตามค่ะมันมีกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นอยู่ว่า
มีหมอเวรอยู่ในห้องฉุกเฉินจริง
อย่างเรื่องของเงิน สี่สิบ บาทที่ไม่มีข่าวมาว่า
โรงพยาบาลยัดเงินสี่สิบบาทให้เด็ก
เขาบอกว่าจริงแล้วเป็นความมีน้ำใจของบุรุษพยาบาล
เพราะว่าตอนจะส่งผู้ป่วยขึ้นรถแท็กซี่เนี่ย
บุรุษพยาบาลก็ถามไงถามน้องถามลูกสาวอะค่ะ

ก็เลยให้เพิ่มไปอีก สี่สิบ บาท
น่าจะพอเป็นค่ารถไปยังโรงพยาบาลบางมด
ครับก็เป็นการแก้ต่างอีกหนึ่งเรื่องนะ
ไม่งั้นจะถูกโจมตีว่ายัดเงินให้คนไข้ไปรักษาที่อื่น

พอมันเกิดคลิปที่มีการโต้เถียงกับนายอัชริยะ

มันเหมือนกับเป็นพายุฝนที่มันผ่านแล้วแล้วก็ผ่านไป
คือเมื่อวานมีใบแถลงออกมาจากโรงพยาบาลด้วย
แล้วก็ใบแถลงนั้นก็มีข้อความช่วงท้ายที่สำคัญมาก
ก็คือบอกว่าทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
มาตรฐานในการดูแลคนไข้
และขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
ค่ะอันนี้คือทางโรงพยาบาลชี้แจงแบบนี้นะ
แต่เราก็ต้องฟังให้รอบด้านนะคุณสืบสกุล
คุณผู้ชมครับมาฟังทางด้านของคนขับแท็กซี่
ที่รับผู้ป่วยและลูกสาววัยสิบสองปีจากโรงพยาบาลพระรามสอง
ไปส่งต่อที่โรงพยาบาลบางมศ

ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
แล้วก็จะเป็นข่าวที่ทำให้เขาก็ถูกสัมภาษณ์

นั่นก็คือนายสงัดดัชชุยาวัฒน์นะครับเป็นคนขับแท็กซี่
ที่รับนางสาวช่อลัดดา

ขณะที่นางสาวช่อลดายังมีชีวิตอยู่
ไปส่งที่โรงพยาบาลบางมดนะครับ

ก็ไปรับถึงตึกโรงพยาบาลพระรามสอง

คนขับรถแท็กซี่คนนี้คือนายสงัดเนี่ย

ผู้ป่วยถูกน้ำร้อนลวก
และให้พาไปส่งที่โรงพยาบาลบางมด
เนื่องจากแพทย์มีการประสานกันไว้แล้วล่ะ

อยู่ในสภาพมีผ้าพันแผลตามใบหน้าและก็ที่แขน
ส่วนลูกสาววัยสิบสองก็คอยเรียกแม่ตลอดเวลานะครับ
ซึ่งนางสาวช่อลัดดาก็รับรู้
โดยขณะนั้นนายสงัดคนขับแท็กซี่ก็ไม่กล้าที่จะชวนพูดคุยอะไร

กระทั่งรถแล่นจากโรงพยาบาลพระราม๒
ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีก็ถึงโรงพยาบาลบางมด
จากนั้นเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลบางมศ

สอบถามนางสาวช่อลดาว่าไหวหรือเปล่า
ซึ่งนางสาวช่อลัดดายังตอบกลับไปว่าไม่ไหว
เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันหามขึ้นเปรย์เข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ
แล้วใครเป็นคนเข็น เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลครับ เขาก็เข็นมาที่รถ
รงพยาบาลบางมดทาง

หลังจากที่มาส่งแล้วก็คือคนไข้ลุกเองได้หรือว่ายังไงบ้าง ครับ

ยังมีลมหายใจไหมครับ อ่ายังมีครับ ตอนที่ถึงโรงพยาบาลยืนยันว่า
ยังมีครับยังมีครับตอนที่ลงจากรถที่โรงพยาบาลบางมดก็คือยังยกแขนได้
ขึ้นอย่างนี้อ่าแล้วก็หมอหมอก็

ค่ะ ก็ พูดคุยได้ อ่ายัง
ยังพูดได้อยู่ครับ ตอนนั้นเขาเขาพูดอะไรบ้างไหม

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นเสียงทางฝากฝั่งของแท็กซี่ใน
คืนที่เกิดเหตุก็ให้ข้อมูล

ว่าตอนขึ้นรถคือผู้เสียชีวิตไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะมีตอนจะลงเนี่ยพูดว่าไม่ไหวคำเดียว เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นข่าวออกมาว่าทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตคารถแท็กซี่
จากการถูกไล่ไปส่งที่โรงพยาบาลอื่น
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ไปดูบรรยากาศการจัดงานศพของผู้เสียชีวิต

เพื่อที่จะประกอบพิธี

ชาวบ้านก็มาช่วยกันตั้งเต็นต์ตั้งเก้าอี้หน้าบ้านพัก
ส่วนทางด้านพี่สาวของนางสาวช่อลัดดา
ก็คือนางกัณหาจูมาลี
บอกว่าพอรู้ข่าวช็อกมากเลย

ห่วงก็คือห่วงลูกสาวของนางสาวช่อลัดดา

นางสาวช่อลัดดาก็เพิ่งกลับมาบ้าน
พร้อมกับสามีใหม่ก็คือนายคำตันสิงหนาฏ

ว่าสามีใหม่มีอาการหึงหวงชัดเจน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะลงมือสาดน้ำกรดแบบนี้

ทางครอบครัวเองก็บอกแบบนี้เลย
อยากให้ประหารชีวิตนายคำตันผู้ก่อเหตุ
ส่วนเรื่องของโรงพยาบาลพระรามสองเนี่ย
ทางด้านของพี่สาวผู้ตาย
ก็คงมอบหมายให้กับทนายความ
ดำเนินการเอาผิดให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะเมื่อวานทางนางทองอาจนะครับ
แม่ของนางสาวช่อลัดดาพร้อมด้วยครอบครัว
ก็เดินทางไปยังกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
และไปพบกับรองอธิบดีนะครับ

ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบ

เงื่อนไขสถานพยาบาลหรือไม่
หากพบว่าไม่ได้ดูแลช่วยเหลือผู้ป่วย

ก็ถือว่าผิดพรบสถานพยาบาล
ตอนนี้ก็ต้องมีการตั้งคน

ขึ้นตรวจสอบนะครับการทำหน้าที่
ของโรงพยาบาลพระรามสองกันต่ออีกนะครับ